ตอกไข่ทั้งตีไข่ลีลาไม่เบาเลย

เห็นแล้วหอมออกมาถึงข้างนอกเลยนะคะ

ซึ่งอยากจะบอกว่าวันจันทร์สีเหลืองไงคุณผู้ชม

อินเนอร์ความเป็นพรีเซนเตอร์ของพี่สายพี่พา

เตรียมโค้นบันลังแม่ได้เลย คืออย่างที่ โอ้โห
คุณชมเนี่ยเขาเป็นแบบเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะพอลูกชายมาแบบ
ครบตามเนี่ยโอ้โหเลิศจริงไปชมคลิปเลยค่ะ
โอ้ยดูมือของตะอ้วงกระกระดิกกระกระดิก

เต้าอ้วนสู้ตายสุดฤทธิ์เลยค่ะ
คุ้มกับค่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
ทีนึงเนี่ยก็อ้วงกิงแบบว่าไม่หยุกเลย

แล้วกลัวไม่รู้ว่าเป็นวันจันทร์ใส่สีเหลืองเลยจ้ะ

ความสดใสนะของการเริ่มต้นการทำงานวันใหม่ของใครหลายคน